ลูกทุ่งเสียงดีกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับลูกชายแห่งชาติ
น้องไรอันกาดบัณฑิตนั่นเองคุณผู้ชมขานะฮะ
แข่งขันได้แชมป์ไปสองร้อยสมัยเรียบร้อยไปแล้วเรารู้กันอยู่แล้วนะ
คว้าเงินรางวัลไปกว่าห้าล้านบาทร่วมยินดีกับน้องทุกครั้งที่อ่านข่าวเลยนะ
สำหรับน้องไรอันลูกชายแห่งชาติของแม่แม่เขาบอกเลยตอนนี้แฟนคลับติดตามเยอะมาก
คอนเสิร์ตที่ไหนพวงมาลัยไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวให้ดูจากภาพเอาละกันคุณดู
หูท่วมหูท่วมคอไปหมดเลยนะคะอยากจะขอสักหนึ่งพวงได้ไหมไรอันนะคะ
งานเพลงของน้องก็มีให้ฟังกันแล้วด้วยเป็นซิงเกิ้ลแรกออกมาปุ๊บประสบความสำเร็จปั๊บเลย
กับเพลงที่มีชื่อว่ารักเก่าข้างกองฟางคุณผู้ชมภายใต้การดูแลในห้างหม่ำนะคะ
จากยุ้งข้าวเรคคอร์ดเขานั่นแหละน้องไรอันเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ก็ดีใจแหละที่ได้มอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้แฟนได้ฟังนะคะ
แล้วน้องก็บอกด้วยนะคะว่าเพลงนี้กว่าจะสำเร็จนะพี่นะใช้เวลานานมากเลย
เพราะว่าอะไรร้องยากมากเข้าห้องอัดถึงสามครั้งโอ้โหนี่ขนาดแชมป์สองร้อยสมัยนะ
ยังบอกว่ายากเลยกว่าที่จะร้องออกมาเสร็จสมบูรณ์อย่างที่ได้ฟังกันทุกวันนี้
ล่าสุดยอดวิวทะยานขึ้นไปเรื่อยตอนนี้ทะลุสองล้านวิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปฟังน้องไรอันคนเก่งกันหน่อยค่ะ
มาไกลมากครับตอนแรกจากคนที่ไม่ชอบร้องเพลงเลยจนมาถึงวันนี้
ก็ดีใจมากที่ตัวเองไม่ยอมทิ้งความสามารถไปก่อน
ก็ดีใจมากที่ทุกคนให้การแบบตอบรับอย่างนี้ดีมากๆคือหลายๆคนก็ชื่นชอบครับ
ซึ่งผมก็ดีใจว่าอย่างน้อยเราก็ได้มอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้เขาด้วย
เป็นเพลงที่ลูกทุ่งแท้เลยซึ่งค่อนข้างที่จะแบบว่าเข้าทางนิดนึง
แต่เป็นเพลงที่ยากครับเพราะว่าแบบมันแบบอย่างนี้อย่างนี้ยากครับ
เพราะว่าไม่ได้อัดรอบเดียวเสร็จเลยพี่มันสามรอบเสร็จผลงานมันออกมาก็ก็ดีใจที่มันออกมาแล้วก็ทุกคนชื่นชอบ